โอ้ยนี่นี่เห็นไหมมาตรงหน้าจวนผู้ว่าค่ำมืดดึกดื่นมากัน
สักห้าสิบกว่าคนได้แล้วนี่โชว์ใช่คือเหมือนกับแบบเออ
เป็นพีอาร์ของงานประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยงานตะลุยกิน
ตะลุยช็อปที่จัดขึ้นเนี่ย สามถึงห้า พฤศจิกา
ก็เริ่มวันนี้แล้วนี่แหละพวกเราไปขายของไม่ได้
นี่นักข่าวไปถึงนะก็ค่อยคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาเขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องด่วนมากเลย
เราต้องการร้องเรียนเพราะว่าทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
เขาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงพวกเราได้รับความเสียหายนะ
มันจะเจ๊งหมดสิเพราะว่าร้านค้าที่มาออกร้านอะ
เป็นร้อยร้านค้า ทีนี้ผู้ค้าเขารวมตัวกันอืม
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุวุ่นวายอะไรหรือเปล่า
เมื่อตอนสองทุ่มเองนะ พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเห็นไหม

ใช่แล้วแต่ละร้านเขาก็ต้องมีป้าย

ป้ายที่เขาทำมาติดหน้าร้าน
แต่กลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้า
กลุ่มผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปจาก สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัด
เขาบอกว่าพวกเราได้รับผลกระทบ
นี่มาร่วมออกร้านกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะ
ตะลุยกินตะลุยช็อปตลาดนัดพาณิชย์ครั้งที่สอง
จัดขึ้นที่ลานริมน้ำหลังวิทยาลัยอาชีวศึกษา
เอ้าแล้วพื้นที่ตรงนี้จริงเป็นของใครคะ
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของเทศบาลเมืองฉะเชิงเซา

พวกเรามาพร้อมแล้วเอาของมาแล้วเตรียมจะตั้งร้านเอ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่จัดงาน คือเทศบาลเขาไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่พี่ เบิร์ดงงปะยังไงเนี่ย เฮ้ย งานแบบ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะขายของแล้วแล้ว ขายได้เลยมันต้องมีการเตรียมการต้องประสานงานขออนุญาต ใช่

ถูกจองไว้หมดแล้ว โอ้โหแล้วลงทุนไป ลงทุนไปกันหมดแล้วอะ ใช่ไง

เลยไม่รู้จะทำยังไงมารวมตัวขอความช่วยเหลือจาก

ค่ะ ทางพาณิชย์อะ ก็ ทางพาณิชย์อะ ก็ทำหนังสือขอ
อันนี้เราไม่รู้เพราะเราไม่เห็นว่าพาณิชย์ขอจริงหรือไม่จริง

ก็ทำป้ายโฆษณาทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทำป้าย

แล้ว จนเราวัดที่เสร็จตีล็อกรับผู้ประกอบการร้อยเก้าเจ้าเสร็จ เอ่อเทศบาลโทรมาหาสำนักงานพาณิชย์ว่า
ดใช้สถานที่

ผมบอกเลยนอกจากงานนี้เสียหายแล้วระบบ
ระบบการประสานงานของจังหวัดเสียหาย
แล้วเนี่ยพี่เขาบอกแล้ววัดที่กันหมดแล้ว ตีล็อกแล้ว ใช่ เออ
ไอ้ข้าวของต่างละดอมโดยเฉพาะสมมุติของสดที่
เอาไม่ต้องของสดมากก็ได้เอาไส้อั่วเนี่ย
ไส้อัวมาเนี่ยเขาเตรียมของมาแล้ว
เอาของมาแล้วอะไรของดีสิบเอ็ดจังหวัด
ไม่ใช่ขอเฉพาะฉะเชิงเซาจังหวัดเดียวนี่
สิบเอ็ดอำเภอ เออสิบเอ็ดอำเภอขออภัยขออภัยเออ
สิบเอ็ดอำเภอเนี่ยเขา เดินทางมาแล้วจะเก็บยังไงอะ เออ
บางอย่างเก็บน้ำไม่ได้ด้วย ใช่ใช่คือสมมตินะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขายตรงนี้ในช่วงเวลาเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์
เขาจะไปหาล็อกไหนบูธไหนหรือตลาดไหนขายได้ ทันเหรอ โอ้
มันก็ยากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอความคืบหน้าแหละเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มอะ
มาอยู่หน้าจวนผู้ว่าอยู่กันสักครึ่งชั่วโมงตำรวจ
รวมถึงตัวแทนสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่ายังไง

แล้วเช้าวันนี้ผู้ว่าก็ให้ผู้ประกอบการทั้งหมด

แล้วจะเรียกสำนักงานพาณิชย์เทศบาลเมืองฉะเชิงเซา
แต่เข้าใจว่าภายในช่วงเช้าวันนี้

พ่อค้าแม่ค้าที่เขาลงทุนไปแล้วของ
ของเขาจะได้ขายได้ไม่เน่าไม่เสียไม่จมทุนนะคะ

ยังไงฝากผู้ว่านะผู้ว่าฉะเชิงเซาช่วยดูแลหน่อยนะฮะ